ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านมักสืบทอดกันภายในครอบครัวซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอายและบรรยากาศของงานช่างเมื่อลูกหลานเติบโตขึ้นก็ได้เป็นผู้สืบทอดงานนั้นๆดังคำอ้างว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวหรือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นการสืบทอดวิชาอีกวิธีหนึ่งคือครูพักลักจำ
คือการลอบจดจำยามครูเผลอเพราะคนโบราณมักห่วงความรู้ถ้าใครอยากได้วิชาก็ต้องคอยจ้องสังเกตเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน